ดูที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งคุณในอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ภาวะกันยกหมู่บ้านอยู่กันไม่ได้แล้วคุณ
ถ้าคุณน้ำแข็งกับคุณดอมอยู่หมู่บ้านนี้ก็คงอยู่ไม่ได้เหมือนกัน
เพราะเพื่อนบ้านอารวาสทุกวี่ทุกวัน

ถือปืนปลอมไปทุบกระจกรถเพื่อนบ้าน

แล้วเอาจริงนะตอนถือปืนไปไม่มีใครเขารู้หรอกว่านั่นปืนจริงหรือปืนปลอม
นั่นสิฮะและยังก่อวีรกรรมไว้มากมายครับคุณผู้ชม
ไปดูภาพไปดูคลิปกันหน่อยนะฮะ
มันคือมิจฉาชีพไอ้ดำมันคือมิจฉาชีพ มันจะเอาพระไม่ดีแลเพราะมันขโมยพระเข้ามาทั่วเลย มึงไปเลย มึงไปเลย โอ้ย

น่ากลัวสิแล้วรถสีขาวเห็นเลือดแบบสาดกระเด็นกระเซ็นอยู่ตรงนั้น
บ้านพวกเราอยู่แถวนั้นนี่อยู่ยังไงล่ะเนี่ย
น่ากลัวหนึ่งก็คือคนแถวนี้จะอยู่กันไม่ได้อยู่แล้ว
น่ากลัวที่สองก็คือเขาทุบแล้วกระจกมันก็บาด
แล้วดูตอนที่เขาล้วงมือลงไปในกระจกรถน่ะ
กระจกมันบาดฮะ ทำให้เขาเลือดสาดเลย ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อกี้เห็นที่เขาโยนไหมฮะ ปืนปลอม
โยนเข้าไปในบ้านของคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะ
แล้วก็เจ้าของบ้านก็ตะโกนบอกมึงไปเลยมึงไปเลย

แต่นี่ไม่ใช่เป็นการก่อเหตุครั้งแรก
คือคนในหมู่บ้านนี้บอกว่าผู้ชายคนนี้บางทีคุ้มคลั่งก็จะก่อเหตุคล้ายลักษณะแบบนี้
คุณผู้ชมนี่ฮะเจ้าของรถผู้เสียหายนำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้
บอกว่าไม่ไหวแล้วอยู่กับคนในหมู่บ้านแล้วเป็นแบบนี้

เพราะผู้ชายคนนี้ตอนแรกควงปืนมา
คนอื่นก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นปืนปลอม
ก็ตกออกตกใจฮะถือปืนมาแบบนี้กระโดดขึ้นฝากระโปรงรถมิซูบิชิปาเจโร่สีขาวคันนี้
โวยวายเสียงดังทุบกระจกปั้งปั้งปั้งจนกระจกมันแตกนะฮะเนี่ย
ตอนแรกนึกว่าเป็นพวกขโมย
แต่สุดท้ายมองไปมองมานะคุณนะเอ้า คนแถวหมู่บ้านนี่แหละฮะ
นี่ฮะจากนั้นก่อเหตุทุบกระจกซ้ำไปซ้ำมากระจกแตกแล้วล้วงเข้าเอาไปล้วงมือเนี่ย
เมื่อกี้ตอนกระโดดลงไปนี่หนีหัวซุกหัวสุนเลยนะตอนโดนไล่ไปเนี่ย

ใครเห็นก็หลอนแล้วฮะ นี่นะตอนจังหวะโดนไล่ไปนี่วิ่งไป ครับ

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังหมู่บ้านจัดสรรแห่งนี้ครับ

ไปคุยกับคุณอู๋เจ้าของคลิป
เขาเล่าให้ฟังว่าเขากับครอบครัวเนี่ยเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ได้หกเดือน
แล้วคุณอู๋รู้จักกับชายคลั่งคนนี้ไหม?
เออเขาบอกว่าคือเคยเห็นนะเคยเห็นชายคนนี้
อยู่ในอยู่ในแถวนี้อยู่แถวบ้านเนี่ย
เขาชื่อว่านายจีรศักดิ์อายุ สามสิบแปดปี อยู่หมู่บ้าน เดียวกัน นี่แหละฝา โลง แล้วก็เอาปืน ทุบ
มักจะมายืนตะโกนด่าที่หน้าบ้านครับ
บางทีก็มาบอกว่าคุณอู๋เนี่ยเป็นมองหน้าเขาบ้าง

แต่คือไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับคุณ
ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่รู้ว่าไอ้เนี่ยอยู่ในหมู่บ้าน
ในวันเกิดเหตุครับคือเช้าวันที่เก้าตุลาคม
คุณอู๋บอกได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เอะอะโวยวายอยู่หน้าบ้าน

เห็นเลยกำลังกระโดดขึ้นไปทุบรถเขาอยู่
ก็เลยต้องโทรแจ้งตำรวจให้มาจับตัวไปตั้งแต่วันเกิดเหตุ
ศาลเนี่ยตัดสินจำคุกหนึ่งเดือนนะครับ ครับ
นี่ผู้ก่อเหตุนะแม้ว่าจะติดคุกไปบ้างแล้ว
แต่คุณผู้ชมคุณอู๋บอกว่าอ้าว
ความเสียหายของรถผมเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับใคร
พี่เรียกนักข่าวมาดูพี่มาดูสิ
รถผมทำประกันชั้นสองเอาไว้
ซ่อมเองก็สิ ซ่อมเองสิครับความเสียหายไม่ใช่น้อยๆคุณ
ฝากระโปรงบุบเพราะเขาขึ้นไปเหยียบแบบนี้
กระจกหน้าผมยังไม่ได้ซ่อมเลยคุณ

นะฮะที่ปัดน้ำฝนหักตัวเซ็นเซอร์
ตัวเซ็นเซอร์นะคุณนะเขาจับโยนทิ้งเลย
แล้วก็ฟิล์มติดกระจกรถได้รับความเสียหายทั้งหมดนะครับ
แล้วก็คุณอู๋บอกว่าตัวผู้ก่อเหตุ

ไม่เห็นมีญาติพี่น้องติดต่อมารับผิดชอบชดใช้เลย

ก็คงต้องฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหาย

ทีนี้ทีมข่าวก็ไปพูดคุยกับชาวบ้าน

ผู้ชายคนนี้วิ่งไปวิ่งมาอยู่ในหมู่บ้าน
ตะโกนด่งตะโกนด่าชาวบ้านไปหมดนะฮะ
ทีมข่าวได้ภาพวงจรปิดจากบ้านหลังหนึ่งคุณ

พยายามจะเปิดประตูบ้านหลังนี้เข้าไปนะ

ก็ยืนจังก้าอยู่หน้าประตูรั้วแล้วคุณ

คล้ายกับจะสำเร็จความไคร้หน้าบ้าน

ขอดูของลับของคนที่อยู่ในบ้าน

บ้านอะไร จะดูพี่ครับ ขอดูหน่อยพี่

แล้วบ้านไหนมีผู้หญิงมีลูกสาวอยู่จะอยู่ยังไงล่ะเนี่ย

แต่นี่เหมือนมาขอดูอะไรของผู้ชายนะของผู้ชายใช่ไหม
ดูสิเพื่อนบ้านเขาห่วงความปลอดภัยของคนในหมู่บ้านด้วยกันนี่แหละ
บอกว่าจะอยู่กันไม่ได้แบบนี้

เพื่อนบ้านอีกรายให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอก ห้าหก ปีก่อนนะ
ผู้ก่อเหตุคนนี้เคยก่อเหตุจับลูกจับเมียของตัวเขาเองเป็นตัวประกัน
กันลักษณะอาการคล้ายกับคนคลั่งหรือว่าหลอนยา
หากถูกปล่อยตัวออกมาจะกลับมาก่อเหตุ
เกี่ยวข้องนำตัวไปรักษา

คุณดูกลัวว่าจะก่อเหตุที่อันตรายกว่านี้นะฮะ

จะรวมตัวกัน แล้วจะประชาทัณฑ์ไง แล้วจะยังไง